คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วมีคดีที่น่ารันทดใจเกิดขึ้น
มีผู้ชายสามคนล่อลวงเด็กหญิงวัยแปดขวบไปนะครับ
เอายาบ้าเนี่ยกรอกปากนะแล้วก็รุมโทรมข่มขืนเด็กนะครับ

ล่าสุดวันนี้ตามจับได้อีกหนึ่งคน
หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อสิบแปดธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
วันนี้ตำรวจกองปราบจับกลุ่มตัวนายจีรศักดิ์สุขเข อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีนะครับ
แล้วก็โดนอีกข้อหาหนึ่งด้วยก็คือกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
ตำรวจไปจับได้ที่ด้านหน้าโรงพยาบาลพระปกเกล้าที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
คดีนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อสิบแปดธันวาคมปีที่แล้วผู้ต้องหาคนนี้พร้อมกับพวกอีกสองคน
คือนายชาตรีหาญชนะกับนายสุรเชษจอมคำสิงซึ่งทั้งสองถูกจับไปก่อนหน้านี้แล้ว
ไปร่วมกันก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงอายุแปดขวบนะครับ
คือเด็กเนี่ยอาศัยอยู่ใกล้บ้านของนายชาตรีก็ใช้กลอุบายล่อลวงไปบอกจะพาไปเที่ยว
เด็กก็หลงเชื่อนะฮะเพิ่งแปดขวบ
ทั้งสามคนพาเด็กไปที่บ้านของนายชาตรีแล้วก็เอายาบ้ากรอกปากให้เด็กหญิงกิน
เด็กก็โอ้โหทีนี้ แปดขวบเจอยาบ้ากรอกปากเข้าไปนะครับไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
ที่สุดแล้วถูกข่มขืนนะครับคือไม่ได้สติอะไรเลยนะครับสลบไปเลยนะครับ
แล้วก็ถูกนำไปปล่อยทิ้งไว้ที่ข้างทางนะฮะ ทั้งสามคนก็ ปล่อยทิ้งไว้เสร็จก็หลบหนีไปนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มตัวนายชาตรีกับนายสุรเชษฐ์ได้เหลือแค่นายจิรศักดิ์นะครับ
ที่หลบหนีไปนะครับจนกระทั่งกองปราบนำกำลังสืบสวนตามหานะฮะคือไม่ลดล่า
แล้ววันนี้ก็ไปจับกลุ่มได้หลังจากไปกบดานซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ก็ การก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนไกลนะครับแต่นายจิรศักดิ์ให้การภาคเศษนะฮะ อ้างว่าไม่ได้ข่มขืนเด็กนะ
มีแค่นายชาตรีกับนายสุรเชษสองคนที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้ที่ลงมือก่อเหตุ
ตัวเองอยู่ด้วยแต่ไม่ได้ข่มขืนแต่ตำรวจไม่ปากใจเชื่อนะครับ
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะฮะในท้องที่ของสพแก่งหางแมว